คุณผู้ชมครับมาดูที่เรื่องของการทำแบงค์ปลอมหน่อยสุดท้าย
ตำรวจสามารถบุกไปจับผู้ต้องหา
พร้อมของกลางคือเขาผลิตแบงค์ปลอมใช้เอง
แบงค์ร้อยวันละหนึ่งร้อยฉบับ
ออกมาใช้เองเอาไปซื้อข้าวซื้อของเอาไปหยอดตู้เติมเงิน

แล้วก็เอาไปใช้ในหลายจังหวัดทั้งศรีสะเกดสุรินทร์แล้วก็ยะโสธร
ก่อนหน้านี้เราอ่านข่าวไปหลายครั้ง
ว่ามีแม่ค้าโดนแบงค์ปลอมไปซื้อข้าวซื้อของ

นายพิชาพบพันคำอายุสามสิบเจ็ดปีฮะตำรวจเขาไปจับได้ครับ
อยู่ที่ศรีสะเกดนู่นแหละฮะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสภาพ
ลักลอบทำแบงค์ปลอมครับ
คุณผู้ชมจับได้ที่หอพักทำอยู่ในห้องตัวเองนี่แหละฮะนะฮะ
ในห้องไปเจอแบงค์ปลอมจริงครับมีแบงค์ร้อยสามใบ
แล้วก็ เรื่องของการทำแบงค์ปลอมอีกหมายถึงอุปกรณ์ต่างอีกมากมาย
มันมีแบงค์จริงอยู่สามใบที่เขาเอาไว้เป็นต้นแบบ
แล้วก็แบงค์ปลอมที่ทำมาแบงค์ร้อยอีกสี่สิบห้าใบนะฮะ
แล้วก็เครื่องถ่ายเอกสารเครื่องตัดกระดาษสมุดบัญชีธนาคารต่าง
ส่วนที่บริเวณหน้าห้องพักมีรถเก๋งคันหนึ่งจอดอยู่
ในรถเองก็ไปเจอแบงค์ปลอมแบงค์ร้อยอีกสองฉบับ
ส่วนท้ายรถไปเจอหลักฐานนะฮะการจ่ายเงินซื้อกระดาษมาถ่ายเอกสาร
ก็ยึดทั้งหมดเป็นหลักฐานเอาไว้นะครับ
เบื้องต้นผู้ต้องหาสารภาพว่าทำแบงค์ปลอมจริงเขาจะทำแบงค์ร้อยวันละหนึ่งร้อยฉบับ
มันก็เป็นหมื่นถูกไหมมูลค่าที่มันทำปลอมขึ้นมาเนี่ย
แล้วนำไปใช้หยอดตู้เติมเงินโทรศัพท์จากนั้นก็เอาไปซื้อของไปเปลี่ยนเป็นเงินสดจริงมา
นะก่อนหน้านี้เนี่ยวันที่สามที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเขาก็เพิ่งจับกลุ่มคนร้ายได้สองคน
มีพฤติกรรมแบบเดียวกันเอาแบงค์ปลอมไปใช้นะแล้วก็ยึดมาได้สามร้อยฉบับในครั้งนั้น
ทีนี้ก็จับได้อีกหนึ่งคนตรวจสอบประวัติว่านายคนนี้เป็นผู้ต้องหา
เพิ่งจะพ้นโทษออกจากเรือนจำเมื่อวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ไม่ได้มีงานทำอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งแต่เขาทำก็คือผลิตแบงค์ปลอมเอง
แล้วก็ออกไปใช้คุณผู้ชมนะฮะจากนั้นเนี่ยเอาไปใช้ในพื้นที่ศรีสะเกด
สุรินยโสธรตั้งแต่ต้นปีเรื่อยมาสุดท้ายถูกจับกุมได้คาหนังคาเขาเลยนะครับ